กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายนิคมบุญวิเศษ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย
กับผมขออภิปรายเพื่อสอบถามข้อเท็จจริง หรือเสนอเสนอแนะ
คณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับกับผมได้นั่งฟัง
การพิปรายของเพื่อนสมาชิก และท่านนายกก็ลุกขึ้นมาตอบทันทีนะครับ
ท่านก็อ้างว่าท่านทำตามกฎหมายทุกอย่าง ผมจะชี้ให้ท่านนายกและคณะรัฐมนตรีเห็นว่า
การที่ท่านบริหารผิดพลาดบกพร่องล้มเหลวทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจสังคม
การเมืองและการศึกษา มันมีที่มาที่ไปอย่างไร ผมจะชี้ให้ท่านเห็นครับ
ท่านไม่ต้องไปไหนนะครับนั่งฟังดูนะครับ เพราะกฎกติกาที่ท่านทำขึ้นมาเนี่ย
ท่านไปสร้างกฎิกาตั้งแต่ท่านเป็นนายกสมัยคอสช.
สมัยที่มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่เขาเรียกว่าสภาเดียว
ไม่มีสภาพุทธรัศดรไม่มีสว
กฎหมายกฎกฎิกาต่างๆเหล่านี้ มันเริ่มสร้างตั้งแต่สมัยรัฐบาลคสช.
รัฐบาลเผด็จการ จนสืบทอดมาใช้ในรัฐบาลปัจจุบันนี้
ที่ท่านยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ แล้วทำไมการบริหาร
งบประมาณแผ่นดิน มันจึงล้มเหลว เศรษฐกิจไม่ฟื้น
เป็นหนี้สาธารณะล้นพ้น ผมจะชี้ให้ท่านเห็นว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร
ท่านประธาน นายกรัฐมนตรีล้มเหลวทุกด้าน
ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารด้านงบประมาณเนี่ยนะครับ ซึ่งผมได้เรียนไปแล้ว
ท่านมีการโอนงบกลางปี มีการ โอนงบฉุกเฉินเร่งด่วน
มีการเพิ่มเติมจากงบฉุกเฉินเร่งด่วนที่ใช้จำนวนมากแล้วเนี่ย
ยังมีการโอนโอนเข้ามา แล้วใช้งบฉุกเฉินเร่งด่วน
ผิดวัตถุประสงค์ ท่านประธานที่เคารพครับ
งบประมาณต่างของหน่วยรับงบประมาณเนี่ย
เขามีการวางแผนมีการเสนอนโยบายมีการเสนองบอยู่แล้ว
แต่ท่านเอางบประมาณต่างมาไว้ในงบฉุกเฉินเร่งด่วน
ที่ท่านเป็นคนมีอำนาจในการใช้จ่ายตามอำเภอใจของท่าน
จะให้หน่วยงานใดเท่าไหร่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยล้านเนี่ย

นี่คือข้อผิดพลาดบกพร่องที่ชัดเจน นะครับ

จากแผนปฏิรูปประเทศนะครับ
ภาครัฐถือเป็นเสาหลักของแผ่นดิน
และการบริหารการแผ่นดินเนี่ยนะครับ
เพื่อให้การขับเคลื่อนประเทศ

มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับ
ตามที่ท่านได้ตั้งไว้

ผลลัพธ์จากการบริหารประเทศที่ท่านตั้งไว้ว่า

ประชาชนไม่มีความเป็นครับอยู่ดีกินดีครับ
นี่คือความศูนย์สลายนะครับ

ระยะเวลาที่ท่านประยุทธ์มาเป็นผู้บริหารประเทศ

การปกครองการบริหารจัดการ
การควบคุมและดูแลกิจการต่าง
จะต้องอยู่ภายใต้ศิลธรรม
คุณธรรมจริยธรรม

และที่สำคัญคือความโปร่งใสตรวจสอบได้

ดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์คอรัปชัน

ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีคนนี้แหละครับ

จากข้อมูลสำนักงานคณะกรรมการป้องกัน

คะแนนเต็มหนึ่งร้อยได้สามสิบแปดคะแนนครับ
ปีห้าเก้าได้สามสิบห้าคะแนน
ปีหกศูนย์ได้สามสิบเจ็ดคะแนน
ปีหกหนึ่งได้สามสิบหกคะแนน

ครับมาดูปีหกสามกับหกสี่ครับ ปีหกสามยังอยู่ที่
สามสิบหกคะแนนครับ พอมาถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
คะแนนลดครับจากร้อยคะแนนเนี่ยเหลือแค่สามสิบห้าคะแนน
ท่านคิดดูครับสอบผ่านไหมครับ มาดูอันดับโลกครับจาก
ร้อยแปดสิบประเทศ เราอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ครับท่าน
ประธานครับ ปีห้าแปดอยู่อันดับที่เจ็ดสิบหกครับ ปีห้า
เก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง มาถึงปีหกสองครับ ปีหกสองอยู่
อันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับท่านประธาน ปีหกสามอยู่ที่
อันดับหนึ่งร้อยสี่ครับ พอมาดูปีหกสี่ครับ ร้อยสิบ
ครับท่านประธานจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ เป็นไงครับ ผมไม่ได้
พูดเองครับนี่คือข้อมูล จากคณะกรรมการป้องกันการ
ทุจริตแห่งชาติ มาดูอันดับในอาเซียนครับ ซึ่งเราเคย
เป็นประเทศแรกแรกต้นต้น ที่เราเคยมีอันดับที่ดีครับ
ปัจจุบันนี้เราล่วงลงไปครับจากสิบประเทศเนี่ย เราอยู่
อันดับที่หกครับท่านประธาน เมื่อปีห้าแปดยังอยู่อันดับ
ที่สามอยู่เลย ท่านประยุทธ์มาเจ็ดปีเข้าปีที่แปดครับ
อยู่อันดับที่หกครับ แต่ถ้าท่านนั่งเป็นนายกอีกต่อไป
เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นอันดับที่สุดท้ายด้วยซ้ำ
คือข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ต่อไปหน้าต่อไปครับ
จากผู้นำรัฐประหารสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอ

ซึ่งท่านยึดอำนาจมารวบอำนาจและก็สืบทอดอำนาจ
ตลอดระยะเวลาแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ท่านใช้งบประมาณไปถึงยี่สิบสามล้านล้าน
ในปีห้าแปดใช้ประมาณสามล้านล้านครับ
โทษครับปีผมขึ้นมาปีหกสองเนี่ยนะครับ
เพื่อความรวดเร็วครับ หกสอง เนี่ย ท่านใช้ประมาณ สาม ล้านล้าน
ปีหกสาม สามจุดสอง ล้านล้าน
ปีหกสี่ สามจุดสาม ล้านล้านครับท่านประธานครับ
ปีหกห้าเนี่ย สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน

ผมจะชี้ให้ดูว่างบประมาณเนี่ยมันรั่วไหลหรือไม่อย่างไร
ประเด็นสำคัญคือ งบประมาณรายจ่ายกลาง
งบนี้เป็นงบที่สำคัญที่นายกนะครับ
ท่านมีอำนาจในการเบิกจ่าย
งบรายจ่ายสำรองฉุกเฉินเนี่ยนะครับอยู่ตรงหน้าสามนะครับ
ปีครับท่านใช้งบประมาณไป เจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน

มาดูในปีห้าแปดครับท่านใช้ไป แปดหมื่นแปดพัน ล้าน

ปีหกสามครับเป็นปีที่ผมเป็นสสเนี่ยผมจำได้
ใช้ไปหกหมื่นเก้าพันล้านยังไม่พอนะครับ
ยังมีการโอนงบมาอีก แปดหมื่นแปดพัน ล้านด้วยชี้ให้เห็นครับ
ปีหกสี่ครับใช้ไป เก้าหมื่นเก้าพัน ล้านครับ
แล้วก็ปีหกห้าตั้งไว้ที่แปดหมื่นเก้าพันล้าน
นี่คือการใช้งบประมาณกลางนะครับ
ที่ใช้จำนวนมากมากกว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมา หน้าต่อไปครับ
เงื่อนไขการใช้งบประมาณกลางเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
เป็นงบประมาณที่ไม่มีรายละเอียด ไม่มีแผนการใช้เงิน นะครับ
แต่เป็นการใช้เพื่อกรณีฉุกเฉิน ซึ่งงบประมาณเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ไม่สามารถตรวจสอบหรือประเมินผลสำลิดได้
อาจจะมีการลั่วไหลมีการทุจริตได้ครับท่านประธานครับ
หน้าต่อไปครับ ด้วยเหตุนี้รายจ่ายงบประมาณเนี่ย
จึงไม่มีการกำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับผลผลิต กิจกรรมหรือตัวชี้วัด
และแผนการใช้เงินอย่างชัดเจน จึงอาจทำให้เกิดการรั่วไหล
การทุจริต เพราะผู้อนุมัติโครงการก็คือ
นายกรัฐมนตรี อนุมัติตามอำเภอใจได้นะครับ
การใช้งบขาดประสิทธิภาพ ผลสำลิดไม่ตรงวัตถุประสงค์
และก็ไม่คุ้มค่าเงินแผ่นดินนี่คือการลั่วไหลครับท่านประธานครับ
ที่ท่านอ้างว่าท่านมีความซื่อสัตว์สุจริต
ถามว่าทำไมถ้าซื่อสัตว์เนี่ยทำไมถึงโอนงบประมาณ
มาอยู่ในอำนาจของตัวเองมากขนาดนี้
ท่านประธานครับขอข้ามไปในหน้าที่เจ็ดครับ
ขอภาพหน้าหน้าที่เจ็ดครับ สมัยนายกรัฐมนตรีนะครับ
ที่เป็นรัฐบาลคอสชเนี่ย ในที่ประชุมครมได้มีการ
ได้มีมติเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนปี ห้าเจ็ด
เนี่ยที่มาที่ไปนะครับของการทุจริต
ของการคอรัปชันแบบเชิงนโยบาย สิบหก กันยายนปี ห้าเจ็ด ครับ
เห็นชอบแนวทางการขออนุมัติงบกลางนะครับ
งบกลางนี้นะครับทุกยุคทุกสมัยจะไม่ค่อยมีการขออนุมัตินะครับ
โดยเฉพาะเงินสำรองจ่ายฉุกเฉินเนี่ย
ท่านเอางบกลางนะครับหรืองบกลางปีเนี่ย
เพื่ออะไรครับเพื่อใช้จ่ายตามอำเภอใจที่ท่านสามารถอนุมัติได้
หนึ่งร้อยล้านโดยที่ไม่ต้องผ่านใครเลยครับ
แต่ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยสามารถส่งไปให้คอรมออนุมัติได้นะครับ
ตามหลักฐานวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ
ทางการปฏิบัติการอนุมัติการใช้เงินงบกลาง
รายการเงินสำรองจ่ายฉุกเฉินเนี่ย ตามที่ได้ขึ้นไว้
ซึ่งผู้อนุมัติคือเลขาธิการคณะรัฐมนตรีในขณะนั้น
ซึ่งเป็นคณะรัฐบาลคอสช ภาพที่แปดครับ
ท่านมีการทำพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี
นี่ไงครับ งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีเนี่ย
จากงบประจำปีแล้วนะครับท่านบอกว่าท่านต้องมีความจำเป็น
ในการเพิ่มงบประมาณรายจ่ายประจำปีเข้าไปเนี่ย
หรือที่เขาเรียกว่างบกลางปี
หมื่นหกพัน ล้าน เห็นไหมครับ
ประชาชนตั้งคำถามว่าท่านเอาไปทำอะไรบ้าง

และเงินเหล่านี้ใช้ไปแล้วผลสำลิดของการใช้งบประมาณเนี่ย
ตามที่กฎหมายเขียนไว้เนี่ยสำลิดผลอย่างไรบ้าง
เรามาดูครับว่าการออกพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี
เนี่ยหรืองบกลางปี เคยมีการออกอยู่สองครั้งครับ
สมัยหนึ่งครับก็คือสมัยของ ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ตอนนั้นเกิดวิกฤตการเงินโลกนะครับ
ก็เลยต้องมีการ โอนงบเพิ่มเติมหรืองบกลางปีเข้ามาเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้าน
หรือคิดเป็น หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ
มาครั้งที่สองครับเมื่อสมัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับท่านประธานครับ
เกิดวิกฤตมหาภัยอุทกภัยเนี่ยนะครับ
น้ำท่วมหนัก หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีท่วมหนักขนาดนี้ครับ
ครั้งนั้นเป็นน้ำท่วมหนักมากและคิดว่าน่าจะเป็นน้ำการเมืองด้วย
สมัยนั้นท่านยิ่งรักชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ก็มีการทำพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มหรืองบกลางเนี่ย
เพิ่มเติมเข้ามา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านเศษ
นี่คือความจำเป็นเร่งด่วนนะครับ
เพราะงบกลางปีนั้นนะครับจะต้องเป็นประเทศจะต้องมีประสบภัยที่ร้ายแรงนะครับ
ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างร้ายแรง
จำเป็นต้องใช้ในการบุรณะฟื้นฟูความเสียหายอย่างเร่งด่วน
เพื่อไม่ให้เกิดบานปลาย
แต่ท่านนำงบประมาณเหล่านี้ไปใช้ผิดครับ
ไปใช้ในงบประมาณที่ปกติที่หน่วยงานรับงบประมาณนั้น
สามารถที่จะ ของงบประมาณได้อยู่แล้ว
หน้าต่อไปครับ หน้าที่เก้าครับ
นอกจากพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมแล้วท่านประธานครับ
ยังจัดทำพรบโอนงบประมาณรายจ่าย ต่างกันนะครับ
งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมเนี่ยกับพรบโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยต่างกันครับ
เพราะท่านมีการโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีตั้งแต่ปีห้าแปดครับ
ล้าน เอาไปไหนครับ
เอาไปใส่ในงบฉุกเฉินเร่งด่วน
ปีห้าเก้าเช่นกันครับท่านโอนมาสองหมื่นสองพันล้านเนี่ย
ท่านเอาไปใส่ในอะไรครับงบประมาณเร่งด่วนอีกครับ
ปีหกศูนย์ ท่านโอนมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านเนี่ยนะครับ
ท่านไปใส่ในฉุกเฉินเร่งด่วนอีกครับเห็นไหมครับ
ปีหกหนึ่งครับโอนมาหนึ่งหมื่นสองพันล้าน
เอาไปใส่ในงบฉุกเฉินเร่งด่วนดีครับที่ตัวเองมีอำนาจในการเบิกจ่ายนะครับ
มาดูปีหกสามครับชัดเจนครับ
ท่านโอนงบประมาณนะครับ แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ล้านเนี่ย
ไปใส่ในงบฉุกเฉินเร่งด่วน จนเกินวินัยการเงินการคลังท่านประธานครับ
ท่านโอนมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังว่า
พอท่านโอนมาเดิมทีเนี่ยนะครับงบฉุกเฉินเร่งด่วนมัน เก้าหมื่นหกพัน ล้าน
พอโอนมาอีก แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ล้านเนี่ย
รวมกันแล้วเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบสาม ล้านท่านประธานครับ
เกินงบประมาณหรือกรอบวินัยการเงินการคลังที่ตั้งไว้ว่า
งบฉุกเฉินเร่งด่วนเนี่ยนะครับ ไม่เกิน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
แต่นี่มันเกินท่านประธานครับ ท่านก็ใช้เทคนิคทางกฎหมายนะครับ

พอท่านโอนมาแล้วนะครับท่านโอนมาจากไหนท่านทราบไหมครับ
ท่านโอนมาจากเงินที่จะเอาไปใช้หนี้ต้นเงินกู้เนี่ยนะครับ
เดิมทีการตั้งงบใช้หนี้ต้นต้นเงินกู้นะครับท่านตั้งไว้นะครับ
ท่านตั้งไว้ที่ใช้งบเงินกู้เนี่ยครับ แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้าน
ท่านไปเอาเงินที่ใช้หนี้นะครับโอนมานะครับ
ในงบฉุกเฉินเร่งด่วนของท่านเนี่ยท่านโดนมา
ท่านโอนมา ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ล้าน รวมแล้วเป็น แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ล้านที่ผมได้พูดไปแล้ว นะครับ

จนเกินวินัยการเงินการคลังครับที่กำหนดไว้ไม่เกิน
ท่านก็เลยไปออกกฎระเบียบออกมาครับ
วันที่สิบหกเมษายนปีหกสามเนี่ย ในช่วงที่สภาปิดสภา
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตครับกำลังชุลมุนกันอยู่
ไปแอบออกกฎนี้ออกมาครับกรอบในการเงินเนี่ยขยาย
จาก สามจุดห้า เนี่ยเป็น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับ
กรอบวินัยการเงินบอกว่าให้ใช้ไม่เกิน สามจุดห้า
แต่ท่านไปออกเป็นเจ็ดจุดห้า แต่พอจะใช้ต้นเงินกู้เนี่ยนะครับ
หนี้เนี่ยนะครับ กฎหมายเขาบอกว่าใช้หนี้เนี่ย
จะต้องใช้ไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า ซึ่งเขาตั้งไว้แล้ว
แปดหมื่นกว่าล้านเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าท่านใช้แค่เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นกว่าล้านเอง ทำให้การใช้หนี้เนี่ย
ไม่ถึง สองจุดห้า ท่านก็ไปแก้สิครับ
แก้วินัยการเงินการคลังว่าเอาละไม่ต้องใช้ สองจุดห้า แล้ว
ใช้แค่หนึ่งจุดห้าก็พอ ไปแก้วินัยการเงินการคลังครับ
นี่คือการผิดวินัยการเงินการคลังอย่างชัดเจน นายกอ้างนักอ้างหนาว่า
มีความรู้ความสามารถซื่อสัตว์สุจริต ก็แอบไปแก้กฎหมายไงครับ
ทำผิดกฎหมายแต่แก้ให้ถูก อย่างนี้ใช้การได้ไหมครับ
มีเงินกู้มหาศาลเนี่ยนะครับเป็นหนี้เนี่ย
แต่ใช้หนี้น้อย แล้วอีกชาตินี้ชาติหน้าเนี่ยนะครับ
จะใช้หนี้หมดหรือไม่ ประชาชนสอบถามมาว่า
นายกวิกตู่มาสร้างหนี้ไว้ สงสัยจะให้ลูกหลานมาใช้หนี้แทนเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องจริงท่านประธานครับ มีคนเคยคำนวณครับว่า
ถ้าใช้หนี้ขนาดนี้เนี่ยนะครับใช้เวลาวันเจ็ดสิบถึงแปดสิบปี
นี่ก็คงจะหมดพอดีท่านประธานครับ ยังไม่พอนะครับ
ยังไปสร้างภาระหนี้สาธารณะเพิ่ม กู้มาเนี่ยนะครับ
กู้มาแจกกู้มาจ่ายเนี่ยแจกจ่ายไม่ทั่วถึง
โครงการคนละครึ่งก็ทำผิดวิธี เดี๋ยวจะพูดถ้ามีเวลาครับ
มีการใช้งบประมาณผิด วัตถุประสงค์เนี่ยนะครับ
นี่คือความหายนะของประเทศความล้มเหลวของประเทศ
และของรัฐบาลนี้ซึ่งประวัติศาสตร์จะจารึกไว้ ว่าเราเคยมีรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีที่สืบทอดอำนาจชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
มานั่งคุมเป็นประธานเศรษฐกิจ แต่ขาดความรู้ความสามารถ
ขาดวิธีการใช้งบประมาณแผ่นดิน ให้มีประสิทธิภาพ
จนมาถึงทุกวันนี้ ผลมันส่งผลมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด

ผลลัพธ์ของการใช้งบประมาณ

โครงการที่ท่านภูมิใจนักหนา

ประชาชนครึ่งหนึ่งรัฐครึ่งหนึ่งก็ไม่ทราบ ล่าสุดเนี่ยโอนให้ประชาชน

ไปพันสองร้อยนะครับถึงจะซื้อของได้

แล้วถ้าใช้เงินไม่หมดทำไงครับ

จะต้องไปบังคับให้ประชาชนไปซื้อของ

ที่เขาได้รับแค่พันสองมันน้อยนิด

บางครั้งประชาชนไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อน้ำปลา

ไม่จำเป็นต้องมาซื้อน้ำมันพืช
เขาจะเก็บออมเงินแค่น้อยนิดนี้
ไว้ให้ลูกหลานไปเรียนหนังสือ

ทำไมไม่ให้ประชาชนทำได้ล่ะครับ

นโยบายเอื้อประโยชนายทุนหรือเปล่า

ธุรกิจการค้าการขายเนี่ย

ตกงานแล้วก็ต้องอยู่ที่บ้านท่านประธาน
ก็ต้องหาวิธีการว่าจะทำอย่างไร

ประชาชนโดนหลอก เพราะพยายามจะหารายได้

สื่อออนไลน์ต่างก็โดนหลอกครับ

ที่ โดนหลอกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอกนะครับ

ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเคยเห็นครับ

บาท แล้วก็ให้เราคลิก

หน่วยงานที่กำกับดูแลก็ไม่ดูครับ

ผมจะยกตัวอย่างแค่เรื่องนี้
ซึ่งมีกลงอีกหลายอย่าง

เป็นภัยต่อความมั่นคงเนี่ยซึ่งหน่วยงานที่กำกับดูแลกศธชเอง
นะครับกระทรวงดีเอสเองก็ตาม หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขาดการกำกับดูแลนะครับถึงแม้วันสองวันที่ผ่านมา
ได้เห็นท่านมีการประชุมกันเร่งด่วนเพื่อที่แก้ไขนะครับ
แต่ก็เอาเถอะครับท่านก็ยังพยายามทำอยู่ครับ
แต่สิ่งที่มันเกิดมาแล้วครับมันเกิดอย่างไรครับท่านประธานครับ
มันมีการ ชวนกันก่อนครับชวนจากจากคนที่เรารู้จักนี่แหละครับ
มีการชวนนะครับ ลงทุนในแอปต่างๆหรือ เฟซบุ๊ก
โดยให้ทดลองลงทุนเพียงเล็กน้อยก่อน เพื่อให้เชื่อก่อนครับ
พอลงทุนแล้วมันได้กำไรท่านประธานได้กำไรจริง
เบิกเงินได้สองสามครั้งสามสี่ครั้งเลยนะครับ
เพื่อให้เหยื่อตายใจครับหลังจากนั้นก็ชี้
ให้รู้จักผู้เชี่ยวชาญทางการลงทุน ประชาชนหลงเชื่อครับ
ก็ลงทุนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพื่อหวังที่จะมีรายได้ในช่วงที่วิกฤตเศรษฐกิจอย่างนี้
หลังจากนั้นครับก็มีการ ฝากเงินผ่านแอดมินหรือเว็บไซต์ครับ
หรือมีการติดต่อกันทางไลน์เพราะรู้จักกันแล้วเชื่อมั่นกันแล้ว
เสร็จแล้วให้คนเสียหายผู้เสียหายนี่เทรดครับมีการเทรดเองครับ
แล้วได้จริงครับ พอลงทุนมากขึ้นเทรดได้มากขึ้นเนี่ย
สุดท้ายไม่สามารถถอนเงินได้ท่านประธาน
แล้วก็ยังมีหลอกต่อครับว่าถ้าจะถอนเงินได้ต้องเสียภาษีก่อน
บางคนต้องเสียภาษีสามหมื่นครับ เงินไม่พอก็บอกว่าเดี๋ยวออกให้ครึ่งหนึ่ง
จูงใจให้เสียเข้าไปอีกหมื่นห้าเสียไปแล้วนะครับ
ยังถอนกันไม่ได้อีกบอกเสียค่าธรรมเนียมแบงก์อีก
หลังจากนั้นก็มีการปิดเว็บไซต์หนี
ประชาชนก็เดือดร้อนนะครับหน้าถัดไปครับ
พอเดือดร้อนทำไงครับก็ไปแจ้งความนะครับ
เพื่อที่จะอายัดบัญชีต่างๆ แต่พออายัดบัญชีบางกรณีครับก็ไปอายัดบัญชีม้า ไม่สามารถไปถึงผู้ก่อการร้ายรายใหญ่ได้

วิธีการที่เราจะตรวจบัญชีของสแกมเมอร์นะครับ
เพื่อสาวไปหาต้นต่อของอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ย
ไม่ยากครับถ้าจะทำจริงถ้า รัฐบาลเอาจริงเอาจัง

การขอพยานเอกสารเนี่ยนะครับ
โดยระบุชื่อผู้โอนหมายเลขบัญชีปลายทางโดยละเอียด
หรือการการเปิดบัญชีเนี่ย
มันจะต้องมีหลักฐานผู้เปิดบัญชีเป็นใครนะครับ

ตัวอย่างนะครับที่ได้รับความร่วมมือจากแบงค์นะครับ
เราไปขอความร่วมมือจากอะไรครับกล้องวงจรปิดครับ
ก็สามารถตามตัวคนร้ายได้หน้าถัดไปครับ
มีการจับครับเกิดการจับ มีหมายจับนะครับ
ก็จับได้ครับแต่มีกระบวนการนะครับ
น่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังมีทนายความมีอะไรมาประกันตัว
ไป ล้านห้าอันนี้คือตัวอย่างเลยนะครับ
ซึ่งอีกหลายตัวอย่างนั้นไม่สามารถจับได้ หน้าต่อไปครับ
ถัดไปครับ มีคำถามจากผู้เสียหายนะครับ
สามข้อว่าหากมีการสืบทาง ไอ พี เอส เอส เนี่ยนะครับ
สามารถสืบค้นได้ไหมเนี่ย หรือหากสืบทางโทรศัพท์
สามารถออกหมายจับผู้ค้น ผู้ตรวจสอบสถานที่
และบุคคลได้หรือไม่ โดยการจับสัญญาณจากโทรศัพท์มือถือ
นะครับหรือคดีไฮบิดสแกมเมอร์เนี่ย
บุคคลที่อยู่ในสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือโทรศัพท์มือถือ
เป็นบุคคลปริศนาเนี่ยไม่สามารถระบุอัตลักษณ์บุคคลสัญชาติ
ชื่อสกุลได้ มีกฎหมายในการสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นได้หรือไม่
นะครับเนื่องจากเวลาไปแจ้งความเนี่ยนะครับ
จะต้องบอกชื่อนามสกุลต่างๆให้ชัดเจนเนี่ยแต่กลุ่มสแกมเมอร์ไม่ไม่ง่ายนะครับ
มันไม่สามารถตรวจสอบได้แต่ถ้าทำจริงสามารถตรวจสอบได้
หน้าต่อไปครับ ผู้เสียหายก็แนะนำว่าน่าจะมีการสืบทางไบแนนซ์
นะครับ Binance คือการแลกเปลี่ยนเงินเนี่ยนะครับ หน้าถัดไปครับ
กลุ่มคนครับที่ก่อการร้ายเนี่ยปรากฏว่าไปสืบค้นได้นะครับ
อยู่เขตปกครองพิเศษ อยู่ใกล้บ้านเราเนี่ยครับ
เห็นไหมครับ ตัวการร้ายเนี่ยครับอยู่ตรงตึกที่พัก
ชัดเจนครับนี่คือหน่วยงานราชการตำรวจนะครับ
กับผู้เสียหายพากันไปสืบค้นได้ แต่มันเกิดอุปสรรคครับ
ถัดไปครับ อุปสรรคและปัญหาเนี่ยนะครับ
ที่ไม่สามารถไปจับผู้ต้องหาได้เนี่ย
คือไม่มีหน่วยงานใดนะครับรับคดีโดยตรง
นั่นหมายถึงว่าแต่ละหน่วยงานก็โยนไปโยนกันมาครับ
เนื่องจากมันเป็นคดีที่เป็นคดีแปลกเป็นคดีใหม่
เป็นคดีที่ใช้เทคโนโลยีในการค้นหา
ซึ่งความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเนี่ยนะครับ กับตำรวจในท้องที่เนี่ยนะ
เราไม่ได้ว่าตำรวจนะครับ มันเป็นของใหม่จริงๆ
สอนอบางสนก็ไม่มีความเข้าใจก็โยนกันไปโยนกันมาครับ
สุดท้ายต้องใช้เวลาสองสามเดือน กว่าจะไป อายัดบัญชีของผู้ร้ายเนี่ยนะครับ
มันไม่ทันแล้ว กว่าจะไปหาผู้ร้ายไม่ทันแล้วครับ
ฉะนั้นหน่วยงานที่ควรจะรับผิดชอบบูรณาการร่วมกันเนี่ย
กสทชเป็นหน่วยงานแรก ที่ทราบดีว่ามันมีเหตุการณ์เหล่านี้
นะครับท่านต้องตรวจสอบ อย่ามัวแต่ไปปิดวิทยุชุมชน
แต่เรื่องเหล่านี้ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติเนี่ยช่วยกันทำเถอะครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ธนาคาร แบงก์ชาติ

เวลาน้อยเต็มทีท่านประธานครับสามสิบนาทีไม่เพียงพอ นะครับ หน้าถัดไปครับ คดีสแกมเมอร์เนี่ยไม่ใช่
แต่ต่อความมั่นคงของชาติ คือถ้ารัฐบาลมองไม่เห็นหรือนายกรัฐมนตรีมองไม่เห็น
คิดว่าเป็นแค่การหลอกลวงเนี่ย ก็อย่าโอนเงินให้เขาสิ
ถ้าคิดแบบนี้เนี่ยนะครับท่านคิดไม่ถูกครับ
ภัยนี้เป็นภัยต่อความมั่นคงชาติ เสียหายไปเป็นหมื่นล้านนะครับ
มีเป็นหมื่นคดีแต่ที่จับได้มีไม่กี่คดีเองครับ
ท่านประธาน กว่าสามร้อยคดีนะครับท่านประธานครับ
อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่น้องเขาให้ข้อมูลผมมานะครับ
สามร้อยคดีเนี่ย มูลค่าเสียหายแค่ห้าร้อยล้านนะครับ
คดีไม่คืบหน้ามีกระบวนการที่งอกงามหมายถึงผลประกอบการของ
คนที่เขาทำงานทางด้านสแกมเมอร์เนี่ยนะครับ
ผลประโยชน์เขางอกงามเหลือเกิน หน้าถัดไปครับ
เห็นไหมครับ นี่คือความมั่นคงของชาติ เรามัวแต่ไปซื้อยุทโธปกรณ์
มัวแต่ไปซื้ออาวุธ มัวแต่คิดหางบประมาณซื้อเรือดำน้ำ
ภัยต่อความมั่นคงของชาติเนี่ยครับมันไม่ได้หมายถึงการที่จะมาสงครามของท่านประธานครับ
นี่คือภัยทางด้านไซเบอร์ ที่รัฐบาลเองต้องติดตาม
ต้องรู้ทันคนเหล่านี้ซึ่งเขามีความรู้ความสามารถเนี่ย
ผมจึงคิดว่า รัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะครับล้าหลัง นะครับ
ล้าหลังเทคโนโลยี แล้วก็กฎหมายต่างๆเราก็ล้าหลัง
เราควรจะมีการแก้ไขกฎหมายนะครับเพื่อให้ตามเท่าทัน
กับกลุ่มที่เป็นอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้
ซึ่งทำกันเป็นองค์กรใหญ่ครับ มีฐานปฏิบัติการที่ ต่างประเทศครับ
ประเทศใกล้เคียงเรานี่แหละครับ โดยอาศัยคนไทยส่วนหนึ่งนะครับ
มาร่วมกันหล่อคนไทยด้วยกัน และมีการสืบต่อไปว่า
มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังไหมในประเทศไทยเนี่ยมีครับ
เดี๋ยวจะอภิปรายในมาตราหนึ่งห้าหนึ่งต่อไปครับเวลาวันนี้น้อยนิด
นะครับ อันนี้คือฉายเป็นตัวอย่าง ผมเชื่อว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
หลายท่านจะมาขยายความในเรื่องนี้ จึงขอฝากท่านนายกรัฐมนตรี
การที่ท่านบอกว่าท่านมีความซื่อสัตว์สุจริต ท่านแถลงนโยบาย
ต่อสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยท่านได้ทำตามนั้นหรือไม่
ท่านประกาศว่าท่านจะมาปราบโกง ท่านปราบโกงหรือยัง
ประกาศว่าจะมาปฏิรูปประเทศให้ดีขึ้นและทุกอย่างมันดีขึ้นหรือไม่อย่าง
ฝากถามท่านครับขอให้ท่านตอบด้วยครับ